รถพยาบาลจำได้ไหมเรื่องซื้อกล้วยทอด
จริงข่าวนี้มันมีช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่ว่าวันนี้ที่เอามาเล่าเนี่ยเล่าทำไม

เพราะว่าทางโรงพยาบาลเองก็มีการออกมาชี้แจงด้วย
จากกรณีที่ลูกสาวเนี่ยคลิปนี้เลยเขาไปโวยวายทางฝั่งเจ้าหน้าที่
ที่ขับรถเนี่ยนะคะว่าทำไมทำไมคุณถึงแวะซื้อกล้วยทอดล่ะ
ในเมื่อชีวิตพ่อฉันจะแย่อยู่แล้ว
ตอนมาประเมินอาการซักประวัติที่บ้าน

พ่อฉันบอกว่าให้เจ็ดคะแนนหรือว่าเจ็ดเปอร์เซ็นต์
งั้นแปลว่าพ่อเนี่ยอาการแน่นหน้าอกอาการหนักแล้ว
ทำไมไม่รีบพาไปโรงพยาบาลแวะซื้อกล้วยทอด

คือทางทีมงานโรงพยาบาลอันนี้เขาก็เปิดเผยมานะคะ
ก็คือโรงพยาบาลนครนายกนั่นเองค่ะ
เขาได้ไปที่บ้านของคุณลุงสมหมายทองเกิด
วัยหกสิบสี่ปีที่เป็นคุณลุงผู้ป่วยนั่นแหละ
โรงพยาบาลเอากระเช้าไปมอบให้

บอกว่าอันนี้เป็นการมาเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วย

ตอนนั้นนักข่าวก็ถามไปหลายคำถามเลยเหมือนกัน

จะดำเนินการจะลงโทษยังไงบ้าง
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่พยาบาลที่มาเนี่ย
คือไม่ใช่ชุดเดียวกันกับรถฉุกเฉินชุดนั้น
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะไม่ทราบรายละเอียดต่าง
บอกว่าเดี๋ยวรอให้ผู้บริหารเป็นคนชี้แจงละกัน
แล้วทางโรงพยาบาลออกแถลงการขอโทษมา
คุณผู้ชมเดี๋ยวมาฟังไปพร้อมกัน
เพราะโรงพยาบาลเขาเปิดเป็นไทม์ไลน์

หลังจากที่ตรวจสอบกล้องหน้ารถพยาบาลอะ อืม

คือเขาไล่ไทม์ไลน์มาบอกว่าเจ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนาที

ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ป่วยล้มหมดสติ
แล้วผู้แจ้งบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านไม่ทราบรายละเอียด

ก็สั่งให้รถพยาบาลออกไปรับผู้ป่วย

แล้วสิบโมงสามสิบแปดนาทีเนี่ย

ทำหัตถการทางการแพทย์บนรถ
แล้วสัญญาณชีพผู้ป่วยปกติดี
พอตอนสิบโมงสี่สิบเจ็ดนาทีน่ะ

ทีนี้ระหว่างเดินทางเนี่ยนะคะ

ชะลอความเร็วเพื่อรับกล้วยทอดที่สั่งไว้
ใช้เวลาสามวินาที

คนขายกล้วยทอดวิ่งมารอส่งของให้ริมถนน
อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเวลาออกเหตุ
ถูกต้องอันนี้ที่โรงพยาบาลชี้แจง
แล้วตอนสิบโมงห้าสิบเจ็ดนาที

ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาฉุกเฉิน

แล้ววันรุ่งขึ้นคุณหมอก็ให้กลับบ้านได้
อันนี้คือสิ่งที่โรงพยาบาลนครนายก

น้องรับข้อเสนอแนะพร้อมจะนำมาปรับปรุง
งานบริการแล้วก็พฤติกรรมการบริการให้ดียิ่งขึ้น
รวมถึงจะมีการตั้งกรรมการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย
แต่ทีนี้ ฝั่งลูกสาวค่ะ
คุณสุชาดาเนี่ยนะบอกว่าพอใจนะที่โรงพยาบาลมาขอโทษ
แต่อยากได้คำตอบแล้วก็สงสัยอยู่ด้วย
เกี่ยวกับเรื่องการแถลงของโรงพยาบาล
ที่บอกว่าสามวิในการซื้อกล้วยทอด
ตรงนี้ค่ะสามวิในการซื้อกล้วยทอดมันใช่ใช่ไหมอะ
พอใจที่เขายังมีความรับผิดชอบที่แบบมาขอโทษพ่อด้วย

แต่ว่าหนูสงสัยค่ะเรื่องการแถลงของโรงพยาบาล
ซึ่งสามสิบไอ้สามวิอะมันมันใช่เหรอ

เขามีมาตรการบทลงโทษอะไรยังไงกับพี่ที่มารับพ่อหนู
ไม่อยากให้เกิดแบบนี้กับใครหรือว่าคนไหนอีก
เคสป่วยฉุกเฉินมากหรือน้อย

ญาติก็บอกว่าอยากดูมีกล้องหน้ารถใช่ไหม

บอกว่าผมว่าไม่น่าจะใช่สามวินาที
มีเป็นหลักนาทีอันนี้คนที่เขานั่งไปในรถฉุกเฉิน

ยินดีที่จะให้ญาติดูที่แรกเราก็ติดต่อไปขอเหมือนกันแหละ

กล้องหน้ารถโรงพยาบาลจะให้ญาติดูเท่านั้น
คือเชื่อว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ญาติได้ดูแล้ว

สรุปคือรับกล้วยทอดสามวิจริงใช่ไหม
คือเข้าใจนะว่าญาติเขาก็ต้องคล่องใจแหละ
วิคุณลองนึกนะสามวินี่สั้นมากนะหนึ่ง สอง สามปุ๊บ

ว่าทุกวินาทีมันมีความสำคัญมาก